แต้วนัทพรเองก็ยังนิ่งอยู่นะคะกับกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่อีกหนึ่งสิ่งที่นิ่งไม่ได้จริง
ภาพล่าสุดของแต้วสวยมากคุณผู้ชมค่ะ

ละครหนังใหม่ไหม ใช่อันนี้เป็นภาพที่แต้วโพสต์เอาไว้นะคะสวยจนบรรยายไม่ถูกเลยจริง
แล้วพอทราบว่านี่คือโปรเจคพิเศษของหม่อมน้อยก็รู้เลยว่าโอ้โหเนี่ยต้องเป็นงานชั้นครูแน่
สวยงามละเมียดละมัยขนาดนี้ดูแค่ภาพการแต่งองค์ทรงเครื่องของแต้ว
นี่ขนาดภาพเรียกน้ำย่อยนะคุณผู้ชมยังตะลึงกันขนาดนี้และไม่ใช่แค่แต้วนะคะ
แต่โปรเจกต์นี้ยังรวมเอาลูกศิษย์ของหม่อมน้อยต้องเรียกว่าเป็นระดับซุปตาทั้งนั้นเลย
เริ่มทยอยปล่อยภาพออกมานี่แม่แอฟทักษะออนค่ะคุณผู้ชมสวยเหมือนกัน
สำหรับแพนเค้กเนี่ยเห็นหลายลุคเลยทั้งสาวผมเปียน่ารักแบบนี้
หรือจะเป็นลุคสาวเซ็กซี่แบบนี้ก็มีด้วยเหมือนกัน
ปิดท้ายสิทธิ์อีกหนึ่งคนของหม่อมน้อยก็คือมาริโอเมาเลอร์ค่ะคุณผู้ชม
อัพลุกขึ้นไปเป็นชายวัยกลางคนใส่แว่นไว้หนวดแบบนี้ด้วย
เราก็พยายามสอบถามไปที่ผู้จัดการส่วนตัวของแต้วนะคะว่าพอจะเปิดเผยได้ไหมว่าเป็นโปรเจกต์พิเศษอะไร
มันเป็นหนังหรือมันเป็นละครซึ่งก็ได้คำตอบว่ายังบอกอะไรไม่ได้เพราะว่าเนี่ยเป็นโปรเจคพิเศษจริง
แล้วก็ยังเป็นความลับอยู่ เชื่อว่าต้องพิเศษมากแน่นะคะคุณผู้ชม
มีแต่คนวงการแถวหน้าทั้งนั้นเลยเนาะ

ถูกค่ะเป็นงานที่โคจรมาเจอกันของซุปตาระดับแถวหน้าของวงการบันเทิงไทยทั้งนั้นเลยนะคะคุณผู้ชม
จะเป็นหนังหรือเป็นละครรับรองว่าปังแน่
ระดับหม่อมน้อยการันตีแบบนี้เนาะ